เราไปดูเรื่องของการเมืองกันก่อนเลยนะคะ
ดูคดีเกี่ยวกับการที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะ
ตัดสินจำคุกนางนาธีรัชกิจประสานสสบัญชีรายชื่อ
จากพักภูมิใจไทยนะคะหลังเจ้าตัวรับสารภาพจงใจ
ในการแจ้งแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนะคะ
และจากคำตัดสินนี้ทำให้หมดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งสสตลอดชีวิต
และจากการที่เป็นสอสอบัญชีรายชื่ออยู่ตอนนี้
มีผลย้อนหลังไปเรียบร้อยก็คือจะต้องออกไปนะคะ
ไม่ได้เป็นสอสอและหลังจากนี้ก็สมัครไม่ได้อีกแล้วด้วยนะคะ
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไต่สวนนัดแรกในคำร้องของคณะกรรมการป้องกันและปราบ
รามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
กรณีชี้มูลความผิดนางนาธีรัชกิจประสานประการ
สสบัญชีรายชื่อจากพักภูมิใจไทย
จงใจแจ้งบัญชีแสดงรายการ ทรัพย์สินและ หนี้สินอัน เป็นเท็จโชคดีค่ะคุณผู้ ชม กลับ
ปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้ทราบ
กรณีพ้นตำแหน่งสอสอบัญชีรายชื่อพักภูมิใจไทย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
นางนาธีรับสารภาพค่ะ
สารอ่านคำพิพากษาโดยไม่มีการไต่สวน
สารเห็นว่านางนาธีจงใจแจ้งบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ
หรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรแจ้งให้ทราบ

ประเด็นแรกกรณีเข้ารับตำแหน่งสอสอเมื่อปี สองพันห้าร้อย

และอีกหนึ่งกรณีกรณีพ้นจากตำแหน่งในปี สองพันห้า
ไม่ชี้แจงทรัพย์สินอยู่สองรายการนะคะก็คือที่ดินสองแปลง

คืนหนี้สินของนายพิพัฒน์ซึ่งเป็นคู่สมรส
หนี้สินนี่มีอยู่ เก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ
จากสองกรณีนี้สารพิพากษาจำคุกสองเดือนปรับ แปดพัน บาท
แต่จำเลยรับสารภาพและไม่เคยต้องคดีมาก่อน
คุกหนึ่งเดือนปรับ สี่พัน บาท และโทษจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปี
ส่วนคำขอให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองห้าปีนั้นนะคะ
โดยเริ่มนับตั้งแต่เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อย

ส่งผลให้นางนาธีขาดคุณสมบัติการเป็นสอสอ
ในชุดปัจจุบันไปด้วยค่ะ

ที่มาพร้อมกับสามีและบุตรเดินทางกลับทันทีนะคะ
โดยช่วงที่เดินทางกลับต้องพยุงกลับเลยนะ

เมื่อคืนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดีแบบเร่งด่วนนะคะ
แล้วก็ไปแอดมิตรที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้เอง
และมาฟังคำพิพากษาเลย
ระหว่างรอคำพิพากษาความดันกำเริบค่ะ
และแจ้งกับผู้สื่อข่าวว่ายังไหวอยู่

ก็เลยทำให้ความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะคะ
ทันทีที่ออกจากห้องพิจารณาคดีรับประทานยาลดความดัน
นางนาธีหลุดจากบัญชีรายชื่อสสพักภูมิใจไทยนะคะ
ทำให้ตอนนี้เลื่อนขึ้นมาค่ะ

คนที่เลื่อนขึ้นมาแทนคือนายเศรษฐพงศ์มะลิสุวรรณนะคะ

ที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ประชุมคอรมอเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า
ท่านนายกค่ะท่านนายกตอบว่ามั้ง

การประชุมคอรมอลวัน นี้ถือ เป็นการประชุมนัดสุดท้าย มา พบปะกันก็ชื่นชม

คอรมอชุดใหม่จะเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
หลังมีการโปรดเกล้า แต่ง ตั้งในช่วงสัปดาห์หน้า อย่างว่า เรื่อง การ จราจร ในเรื่องของถนนหน
ว่ามีความตั้งใจจะจัดอบรมปฐมนิเทศคอรมอลใหม่
ทั้งหมดเลยหลังจากเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
คือถวายสัตว์ในช่วงเช้า ตอนบ่ายปฐม

เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการทำงาน

น่าจะประมาณหนึ่งวันนั่นแหละภายในวันเดียวกันนั่นแหละ

การพิจารณานโยบายร่วมกันฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ

ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะ
ข้อสำคัญคือต้องพิจารณาร่วมกันเรื่องของนโยบายของรัฐบาลด้วย
ซึ่งวันนี้ก็ได้เป็นการหารือในระดับพรรคการเมืองต่างๆแล้ว
ว่าจะสอดคล้องกันต้องกันยังไง
เพราะผมไม่ใช่จะเขียนแต่ของผมเองมันก็ไม่ใช่
ต้องเป็นนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆมาด้วย
แล้วผมก็บอกว่าให้เอาของฝ่ายค้านเข้ามาดูด้วยสิ
ว่าไหนมันเข้าตรงกันตรงไหนอะไรยังไง

แต่มันอาจจะได้ไม่มากเท่าที่ทุกคนต้องการ
หรือเท่าที่ควรไปหา หาเสียงกันมา
แต่ก็ขอเห็นใจว่าเมื่อไปเป็นรัฐบาลแล้ว
มันต้องอยู่ในกรอบวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นะ
ฟังจากเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีพูดไปเรื่อย

ซึ่งผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้มีการถามว่า

ถ้าจะเหนื่อยเหนื่อยใจมากกว่า
เพราะอยากทำให้ทุกอย่าง มัน เสร็จ โดยเร็ว แล้วกูก็ รีบว่า ใช้มา จากกู
นอกจากนี้ระบุถึงมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
บอกว่าจะไม่ใช้คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ในเรื่องใดๆแล้ว
แม้จะยังสามารถทำได้แต่ว่าไม่เหมาะสม

คือจริงยังมีเวลาก่อนถวายสัตว์นะที่จะใช้ได้
บอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่เหมาะสม
ไม่มีความเหมาะสมที่จะใช้แล้วท่านบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนหลังจากเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตน
เห็นหน้าครบสามสิบหกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้นเดือนสิงหานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ยะลาแน่นอน
จากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้แล้วนะคะ
รัฐมนตรีชุดเก่าถ่ายภาพร่วมกันด้วย
วันนี้เป็นการถ่ายภาพร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ